หารครับเรามีสีสันกันมาทุกวันครับ ครับ

แล้วก็มีเรื่องสวยงามด้วยดูซะหน่อยครับ
ไหนอะสวยงาม ยังก่อน

ทำให้ดูระยะเอื้อมดูร่างกาย
ร่างกายบึกบึน นั่นมีวันแพ็ค บึกบึนนี่
ของสวยงามพี่ปุ้ยอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวอันนี้กองเชียร์หรือมาเกณฑ์

เหรอ เออสาวประเภทสองฮะ

ยังไงก็ไม่ต้องจับใบดำใบแดงอยู่แล้ว
เพราะเพศสภาพไม่ได้ ครับ แล้วก็ตอนจับใบดำใบแดง ภาพใช่
เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมฮะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นลมครับ
เป็นลมชักเกร็งลงไปแบบนี้เลยฮะ
สงสัยว่าแม่อาจจะโดนใบแดง
ทรงนี้นะฮะพยาบาลต้องเข้าไปประถมพยาบาลเลยฮะ
ไปสิบนาทีอาการเขาก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ เออ หรือไม่ก็อาจจะได้ ใบดำ
ไม่จริงอยากได้ใบแดงแต่ได้ใบดำอย่างนี้หรือเปล่า
อยากไปรับใช้ชาติอะไรอย่างนี้ คิดดี

จากคนธรรมดาจากสามัญชนมาดูพระสงฆ์บ้าง
มีทุกปีครับพระสงฆ์ก็ต้องมาเกณฑหารเหมือนกันฮะ

หลวงพี่รูปนี้ไม่มีคาถาครับมีแต่การเขย่าพี่ปุ้ย

นึกว่าเซียมซีที่วัดไม่ใช่นะฮะ
นี่ หลวงพี่แกเขย่าใหญ่เลยฮะ
หลวงพี่เชคนี่หลวงพี่เชค
ก่อนน่าจะมาเป็นพระอาจจะเป็นบาริสต้ามาก่อน
หรือไม่ก็บาร์เทนเดอร์ แต่สุดท้ายเขาจับได้ใบอะไรไปดูนะฮะ ถ้าได้ถ้าได้

ก็หลังจากนี้ไม่ได้เป็นหลวงพี่แล้วเป็นพลทหารแทนนะ ค่ะ

ต้องบอกว่าเรด้านุ่มนี่พังเลยฮะ

เจอคนนี้น้องเบลน่ารักเชียว
ตอนแรกก็นึกว่าอ๋อมาเป็นกำลังใจให้แฟนหรือเปล่า

นายชะลิตยาเชิดชูหรือว่าน้องเบลคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี

ตอนนี้น้องเบลอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ชั้นปีที่๒
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี
นี่คลิปในโซเชียลมีเดียของเธอก็ดูไม่ออกเลยครับคุณผู้ชม
ว่านี่คือผู้ชายที่ไปเกณฑ์ทหารนะครับ
ปิดท้ายที่นครสวรรค์ครับ ลุ้นกันสุดมันเลย
ทั้งคนจับใบดำใบแดงกองเชียร์ก็มันด้วย
ส่งเสียงเฮกันลั่นบางคนนี่ลงไปซุดเลยครับ

ส่วนนุ่มสองคนนี้ครับเดี๋ยวให้ดูฮะ
หนุ่มสองคนนี้นี่ไอ้ตอนขามาเขานั่งรถมานะ
แต่ขากลับวิ่งสลับเดินครับถามว่าทำไม
แก้บนนะพี่ปุ้ย เขาต้องแก้บนน่าจะบนไว้
ไม่รู้ว่าบนว่าขอให้ได้หรือขอให้รอดนะฮะ
นี่สรุปแก้บนหรือแก้ร่าง
แค่บน แก้ร่างจะอาณาจารย์